ไม่มีใครอยากเป็นคนเลวหรอกค่ะ

ฉันอีกไม่กี่ปีฉันก็จะหกสิบแล้ว
คิดเถอะว่าฉันอยากจะทำแบบนี้

เส้นแสดงวันตอนด้วย

เริ่มทางอาชาราบลูก

แล้วคุณป้าเอาเงินไปทำอะไรอะครับที่บอก เดือดร้อน ก็ไปเลี้ยงครอบครัวไงฮะ จะบีบกัน
คุณลงไปแล้วคุณออกไปแล้ว
ลูกฉันก็ไม่มีหน้าสู้หน้าใครในหมู่บ้าน แล้วเอาเอาเอางี้นะ อืม
ถ้าเจอตัวเข้าจริงแล้วก็สงสารเขาเหมือนกัน
ที่ที่ พฤติการเขาเป็นยังไงครับ
การก็คือเขาขึ้นแท็กซี่มาเขาก็ชวนคุยฮะ
เขาก็ถามเรื่องส่วนตัวเราบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

เขาก็อ้างว่าเป็นผู้จัดการโรงแรมแถวแถวโบเบนั่นนะฮะ
จะไปซื้อของให้ฝรั่งว่างั้นครับ
แล้วเขาก็พาผมไปเซ็นทรัลปิ่นเก้าให้ไปส่ง
แล้วบอกว่าจะกลับด้วยให้ผมรอ
พอไปถึงเซ็นทรัลปิ่นเก้าเขาก็ให้ผมจอดข้างข้างตู้กระจกฮะ
แล้วเขาก็ถามว่ามี

เขามีแบงค์พันธุ์ เขาจะขอแลกก่อน
แต่ผมนับให้พันหนึ่งเขาก็ เขาก็เปลี่ยนว่าเป็นยืมก่อน
แล้วกันเอาเอาไปจ่ายค่าของก่อนเพราะไม่ได้กดตังค์มา
จากนั้นเขาก็ยืมอีกห้าร้อยแต่ผมให้ไปสี่ร้อยก็รวม

จากนั้นเขาก็ก้าวเข้าไปในตู้กระจก
ผมมองตามก็เห็นเป็นบันไดฮะ
มีบันไดขึ้นไป ก็ชักไม่สบายใจแล้วฮะ แต่ก็ยังจอดรถไม่ได้ฮะ
แล้วก็วนหาที่จอดรถ อยู่ประมาณเกือบชั่ว
ตอนนั้นเราเอกใจแล้วไหมว่าโดนหลอกแน่อะไรอย่างนี้ค่ะ อืม
มั่นใจนะฮะเพราะว่าดูดูการเดินเขาแบบรีบอะฮะ
ก็เลยอะสงสัยจะโดนแล้ว แต่ก็คิดว่าตามไม่ทันแล้วครับ
เขาก็บอกว่าเคยโดนมาเคยมีคนโดนสามสี่ครั้งแล้วฮะตรงนั้น
คือตอนเราพูดคุยเนี่ยดูลักษณะแล้วเขาดูเหมือนว่าคนมีปัญหาเรื่องเงินอะไรอย่างนี้ไหมคะ ไม่นะฮะก็ดู
ดูเหมือนคนทำงานทั่วไปครับ
ครับก็นึกว่าเป็นหัวหน้าแผนกอะไรประมาณนั้นนะครับ

ก็ขอฝากพี่น้องชาวแท็กซี่นะฮะถ้าเจอผู้โดยสารที่มาตีสนิทหรือว่าชวนคุย
แล้วก็พยายามที่จะยืมตังค์อ้างว่าไปซื้อของหรือว่า
อะไรก็ช่างฮะต้องต้องระมัดระวังฮะต้องต้องอย่า
อย่าเผลอเลอครับเงินในกระเป๋าเราต้องต้องเก็บไว้ให้ดีฮะ
อย่าให้ใครยืมได้ฮะ ก็จะปลอดภัยครับผม
โปรดติดตามตอนต่อไป